ที่จังหวัดชนบุรีครับเกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายอีกแล้ว
มิ้นและคุณผู้ชมรู้จักคำว่าผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะไหม
อ่า ใช่ค่ะ หนังดังของหลิวเตอหัวนะครับ
แต่สำหรับวัยรุ่นชายกลุ่มนี้นั่นไม่ใช่แค่ชื่อหนังครับ
เป็นสโลแกนเขาด้วย อย่ามายุ่งกับผู้หญิงของข้าอ๋อ
มีฝรั่งคนหนึ่งเมาแล้วเรื้อนมาแซวผู้หญิง
กลุ่มนี้ก็เลยจัดหนักให้สภาพฝรั่งก็เลยเละแบบนี้ฮะ
เลือดอาบหน้าไปหมดเลย กลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยเขาเลือดขึ้นหน้า
ส่วนฝรั่งนั้นเลือดอาบหน้าครับ
เลือดท่วมเต็มไปหมดครับฝรั่งคนนี้เป็นชาวอังกฤษ
อายุ สามสิบห้า ปีครับ ชื่อว่านายเอเลียสครับ
ถูกชกถูกต่อยถูกตีคิ้วแตก มีแผลที่หัวฟันหักอีกหนึ่งซี่
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านขายของชำในซอยกรมที่ดิน หก
พัทยาใต้อำเภอบังละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ
เจ้าหน้าที่ไปถึงปั๊บพยายามช่วยห้ามเลือดปฐมพยาบาล
ไม่ง่ายเลยครับคุณผู้ชมและมิ้นฝรั่งคนนี้ตะโกนด่าไม่หยุดฮะ
ชอดชอดชอดชอดเลยครับ นี่พันทั้งหน้าเลยนะคะเนี่ย
มองจะไม่เห็นแล้วค่ะ ก็เลือดมันอาบเต็มไปหมดเลย
เฉพาะส่วนหน้าผากนะครับกว่าจะห้ามเลือดทำแผลได้
นี่ใช้เวลาอยู่นานเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีห้า
เศษรุ่งเช้าที่ผ่านมาครับหลังจากนั้นพาตัวไปโรงพยาบาล
เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บต่อไปสภาพฝรั่งเนี่ย
เมาอยู่ด้วยนะครับเลยด่าแบบไม่สนหน้าอินหน้าพรมทั้งนั้น
เจ้าของร้านจุดเกิดเหตุเธอกับแฟนอยู่ในร้านเธอบอกว่า
ก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องเนี่ยมีวัยรุ่นเป็นคนไทย
เป็นผู้ชาย สองถึงสาม คนก็นั่งดื่มเบียร์กันอยู่แถวๆหน้าร้านเธอนั่นแหละครับ
ฝรั่งคนที่บาดเจ็บเดินมาเหมือนคนเมาเลย
มาซื้อน้ำแข็งเดินเป๋เซไปเซมา
หลังจากนั้นไปก่อกวนกับกลุ่มวัยรุ่นเริ่มเห็นท่าไม่ดีแล้ว
ฝรั่งคนนี้เมาแล้วเหมือนจะเลื้อนนะ
ไปหาเรื่องวัยรุ่นเขาเดี๋ยวจะโดนต่อยเอาได้
เลยเข้าไปห้ามเข้าไปห้ามแล้วบอกว่ายูยูกลับบ้านไปเถอะ
น้ำแข็งยูก็ได้แล้วเนี่ยจะได้ไม่มีเรื่องนะ
ฝรั่งไม่ฟังฮะเดินย้อนกลับไปไปหาเรื่องอีกรอบ
คราวนี้เลยโดนสวนเข้าอย่างจังฮะ
ต่อยไม่ยั้งหงายท้องล้มตึงและบาดเจ็บ
หลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นพากันหลบหนีครับ

ช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจสภ.เมืองพัทยาลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ก็ยังเจอคราบเลือดอยู่นะครับและได้หลักฐานสำคัญคือวงจรปิด
นี่เป็นหลักฐานเด็ดฮะความวุ่นวายที่เกิดขึ้นครับ
จังหวะนั้นเหมือนมีผู้หญิงอยู่ด้วยนะคุณเห็นไหมมีคนผมยาวๆอยู่
แล้วก็มีกลุ่มผู้ชายอยู่กลุ่มนึง มีคนเข้าไปช่วยกันดึงช่วยกันห้ามเนี่ยนะฮะ ค่ะ
หลังจากที่ฝรั่งล้มกองลงกับพื้นแล้วเนี่ยกลุ่มคนก่อเหตุก็เหมือนจะเบาๆลงละ
และเดินกันมาก่อนที่จะขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีกลับไปยังที่พักนะครับ
ตำรวจตรวจสอบข้อมูลจากจุดนี้และสอบถามพยานแวดล้อมจนได้ข้อมูลสำคัญว่า
คนก่อเหตุนั้นชื่อนายอภิชัยหรือว่านายกี้อายุ ยี่สิบแปด และอีกคนหนึ่งคือนายเด่นชัย
หรือว่าอาเต๋าอายุ ยี่สิบแปด เท่ากันเลยครับ มีอาชีพวิ่งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
แล้วก็มีภาพตอนที่เข็นรถเข้ามาด้วย
เหล่านี้เป็นภาพหลักฐานที่ตำรวจได้มาในครอบครอง
ตำรวจตามไปคุมตัวที่ร้านหมูกระทะครับ

จุดที่ไปคุมตัวได้นั้นไม่ห่างไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ

นายกี้และนายอาเต๋าให้การรับสารภาพว่าร่วมกันก่อเหตุ

เขาทำกันแค่สองคนเท่านั้นที่เห็นคนกลุ่มไม่

เขาบอกว่ามีแค่เขาสองคนที่ทำ
สาเหตุเพราะว่าฝรั่งเนี่ยเมาแล้วพูดจา

แซวแฟนสาวของเขา
ตอนแรกพยายามไล่แล้วห้ามแล้ว

จังหวะนั้นเลือดขึ้นหน้าก็เลยก่อเหตุครับ
แล้วเขาได้แซวผู้หญิงในกลุ่มเราไหม

จอแต่อยู่ในหน้าห้องน้ำพอแต่เขาจะกลับไปใช่ไหมพี่
เขาถือไอ้ของที่เขาถืออยู่อะ
อาการของฝรั่งคนที่บาดเจ็บนั้นเลือดคั่งในสมองนะครับ
มิ้นคุณผู้ชมโอ้ไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วนะเนี่ย
ค่ะ และหน้าผากคิ้วขวาเนี่ยมีแผลแตก
ฟันหักอย่างที่บอกหักหนึ่งซี่นะฮะ
อยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิด
ส่วนความคืบหน้าทางคดีเดี๋ยวถ้ามีแจ้งข้อหาเพิ่มเติม